ที่ มีนักแสดงท่านหนึ่งลูกชายพี่ไปทำ
รื่องอะไรวะ เอออันนี้ในกระทู้พันทิพย์นี่นะกระหึ่มมาก
เลยทีเดียวสาเหตุเพราะว่าดันแบบว่าไปเที่ยวที่ภูชีดาว
จังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ นะ ครับ

อยู่ระหว่างภูชีฟ้ากับภูชีดินเหรอ?

ภูชีฟ้านั่นแหละมันอยู่ในระหว่างทาง

ในพันทิพย์ดอตคอมเนี่ยที่มีชื่อว่า

เมื่อผมโดนดาราที่กำลังเป็นข่าวดังโทรมา

ตนเป็นคนในอำเภอเวียงแก่น

และเป็นบล็อกเกอร์ที่ช่วยโปรโมท

นะฮะนักร้องดารานุ่มคนนี้เนี่ยนะฮะ

เที่ยวถึงที่ภูชีดาว

แล้วเขาก็ไปเซ็นชื่อเขียน

คือหมายว่าคุณหมอฟันกลางนาซึ่งเอาเรื่องราวมาเปิดเผย

เขาไปเจอเขาไปเห็นเขาก็อยากจะรู้
ใครว่ามือบอลที่มาเขียนหลักกิโลที่นี่
มันกลายเป็นเทรนด์ของวัยรุ่น
เขาก็เลยอ้าวก็เลยเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่มาเผยแพร่เสร็จก็

เห็นมีคนไปเขียนที่หลังอย่างนี้อยู่ก่อน
หน้านี้แล้วก็เลยไปเขียนบ้าง

คือหมายถึงประมาณว่าเขาไปช่วยโปรโมทการท่องท่องเที่ยวหรือเปล่าเกี่ยวเปล่า

ไม่รู้ ผมไม่รู้ ไม่ได้คิดลบ อืมเอาอย่างนี้ ลบอีกแล้วเหรอ
แต่ว่าเรื่องราวนี้มันก็ใหญ่โตพอสมควรเลยนะ

พูดไปเลยในเรื่องความจริงทั้งหมดเนี่ย
ในวันนี้ตอนบ่ายโมง เขาแถลงไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แถลงแล้วไปฟังไปฟังกันเลยค่ะ อะโอเค
ไม่มีใครสั่งให้ผมเขียนนะครับนี่ผมผมเขียนด้วยตัวผมเอง
ตอนนั้นผมก็เห็นว่ามีคนเขียนอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วเราก็ไม่รู้นะครับ
คิดก็มีความคิดไม่ถึงว่าจะทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้นะครับ
ซึ่งผมก็ปรารถนาดีนะครับที่อยากจะให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ
ผมได้มีการคุยกับเจ้าของกระทู้แล้วแล้วก็มีการได้ขอโทษเขาไปแล้ว
แล้วก็มีความเข้าใจตรงกันแล้วนะครับในเรื่องนี้ไม่ได้ขู่อะไรเลยครับ
ต้องกลับขอโทษอีกครั้งหนึ่งจริงนะครับขอโทษทุกคน
เดี๋ยวจะเดินทางไปที่เชียงรายไปที่ภูชีดาวนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปเอาสีไปลบด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็ไปขอโทษคนในพื้นที่ขอโทษในอำเภอขอโทษผู้ใหญ่บ้านขอโทษทุกคนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่นี่เขาไปต่างประเทศก่อนถูกต้องไหมเดี๋ยวกลับมาก่อนหรือตอนนี้เขาไปเลย
คงไปแล้ว ไปต่างประเทศ แล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเขาบอกเขาจะขึ้นไปที่ภูชีดาวอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อไปขอโทษผู้ใหญ่บ้านไปขอโทษคนในพื้นที่ เขาจะไปกลบสีเองใช่ไหม
แต่ไม่ทันแล้วผู้ใหญ่คงจะกบก่อนแล้วผู้ใหญ่ก็โดนหางเลขเหมือนกัน อ๋อเหรอ
เขาไปบอกว่าผู้ใหญ่ประมาณว่าผู้ใหญ่เป็นคนอนุญาตให้เขาเขียนเองเพื่อเป็นการโปรโมทอะไรประมาณนั้นน่ะ
ทีนี้ผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่จริงเพราะหลายคนไปถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่าใน
ผู้ใหญ่ก็สวยเหมือนกันเนาะ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกรรมการผู้ใหญ่บ้านไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
และไม่มีใครอนุญาตให้เขียนบนหลักกิโลเมตรประเด็นคือจะมีคนอนุญาตหรือไม่
ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็อยู่ที่จิตสำนึกว่าเป็นสิ่งของสาธารณะไม่ควรขีดเขียนลงไปอยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้เนี่ยน้องเขาก็พูดแล้วบอกว่าไม่มีใครสั่งผมเขียนของผม

เขาก็เลยต้องรับผิดชอบออกมารับผิดชอบแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปจัดการให้
ก็ผู้หยงผู้ใหญ่ใครต่อใครก็ไม่เป็นไรค่ะรอค่ะไปเดี๋ยวน้องก็จัดการไปทำนะฮะ
คนที่รู้สำนึกนะฮะว่าตัวเองเนี่ยทำผิดเนี่ยออกมาขอโทษแล้วก็จะกลับไปแก้ไขให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างก็อืม
จริงเรื่องของเรื่องพอดีว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วไปเขียนนั่นแหละ
แต่จริงแล้วก่อนนั้นก็มีคนไม่เขียนเยอะแต่มันจับตัวมือใครดมไม่ได้ไง
แต่พอมีคนคุณมดดำไปเขียนว่าอ๋อคุณมดดำเหรอ
เพราะมันมีชื่อ เขาก็ตามได้
วันหลังก็เขียนแบบในห้องน้ำสิไม่ต้องเซ็น
ดำเขียนบ่อยชอบเข้าห้องน้ำหญิงแล้วก็ไปนั่งเขียน
คือส่วนใหญ่เนี่ยด้วยพฤติกรรมของคนน่ะ เวลาอีกคนทำอะมันจะชอบ แล้วก็ มันจะชอบ

ความที่มันมีความโรคจิตสูงมันก็จะไปอยู่ในห้องน้ำ
และสิ่งหนึ่งมันก็จะพกปากกาเมจิกเนี่ยแล้วไปเขียนระบายระบาย
ก็คนคนนั้นก็แล้วแต่นะฮะว่าใครเป็นไปเนาะ

ชอบอ่าน ชอบอ่านผมยังถ่ายรูปเลยถ่ายถ่ายถ่ายเก็บไว้ มันจะ
เบอร์โทรศัพท์เงินร้อนเงินอะไรอย่างนี้